เราพูดถึงเกมฟุตบอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ในช่วงข่าวเย็นวันนี้อย่างที่คุณทัศนัยบอกไว้นะครับ

วันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นร่วมแสดงความคิดเห็น
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยในหลีกรอง

ผู้เล่นฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับกับฟุตบอลเนี่ยมันจะมีสิบเอ็ดคนใช่ไหม

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีฝั่งหนึ่งมีผู้เล่นสิบสองคน
แล้วปัญหาที่ตามมาคือมันได้จุดโทษด้วย
ครับในจังหวะที่ทีมนั้นเนี่ยมีผู้เล่นอยู่นะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับดูเหตุการณ์กันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
เกมเมื่อวันอาทิตย์ ที่ผ่านมานะครับ เจ้าจ๊อบนะครับโชติวัฒน์พุ่ม
เป็นเกมระหว่างเชียงใหม่เปิดบ้านนะครับ
เป็นเกมระดับไทยลีกสองหรือว่าลีกรองจากไทยลีกหนึ่งที่เป็นลีกสูงสุดเนี่ยนะครับ
จังหวะที่เราเห็นกันเนี่ยคือจังหวะนาทีที่แปดสิบ

ก็ส่งผลให้สมุทรสาครไม่เห็นด้วยกับจุดโทษที่โดนครับ
เพราะว่าทีมยังทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองไม่เสร็จ

ผู้เล่นที่เปลี่ยนถูกเข้าลงสนามเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว
แต่ผู้เล่นถูกเปลี่ยนออกเนี่ยยังไม่ได้ออกไปครับ

แล้วพุทธศิลป์เนี่ยก็ปล่อยนักเตะสำรองลงสนามไป

แล้วกลายเป็นประตูชัยให้กับเชียงใหม่นะครับ
หลังจากที่มีภาพนี้เผยแพร่ออกไป
เป็นที่วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลเห็นไหม
เขานับจำนวนผู้เล่นให้ดูเลยนะครับว่า
ผู้เล่นของสมุทรสาครสีฟ้าเนี่ยมีสิบสองคน
โอ้โหแล้วอยู่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงครับ
เนี่ยดูภาพผู้ตัดสินที่สี่ปล่อยให้ผู้เล่นสำรองลงไปแล้วนะ
คือหมายเลขสิบสามจะเปลี่ยนเอาหมายเลขสิบสี่ออก
แต่หมายเลขสิบสี่ของสีฟ้าสมุทรสาครยังไม่ทันได้เดินออก
จังหวะนี้ก็กลายเป็นว่าเล่นไปแล้ว
อยู่เลยใช่แล้วพอปล่อยให้เล่นปุ๊บเนี่ยปัญหามันเกิดตรงที่ว่า
มันมีการเป่าให้ลูกจุดโทษในจังหวะนี้ครับ
โอ้นี่ปัญหาเกิดคือผู้เล่นยังเดินออกไม่เสร็จเลยนะ
เป็นจังหวะต่อเนื่องแต่ว่าในภาพที่วงกลมเนี่ย
คือเราเห็นไกลเราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยกันหรือเปล่าว่า
จะเล่นต่อไหมจะขอหยุดไหมเพราะว่าการเปลี่ยนตัวยังไม่สมบูรณ์

ไม่พูดดีกว่าว่าตั้งใจที่จะไม่ออก
หรือว่ากำลังคุยกันอยู่ว่าเล่นต่อไม่ได้นะ
แต่ว่าจังหวะนี้ครับจุดโทษก็มีอีกหนึ่งประเด็นคือ
การเป่าจุดโทษจังหวะนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นเชียงใหม่ชนกันเองนะครับ
คือจังหวะแรกเนี่ยผู้เล่นสมุทรสาครไปขัดขาก่อน
แต่มีการเล่นต่อพอเล่นต่อปุ๊บเนี่ยสุดท้าย

เนี่ยมันทำให้น่าคิดว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยกับคนนี้กันดีกว่านะครับ
คุณวรปัตรครับก็คือบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลนะครับ
รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีก

ครับผมสวัสดีครับคุณเจแล้วก็คุณอาร์มนะครับ

ครับ คือเรื่องนี้ก็คงต้องไล่เรียงเหตุการณ์
แต่ว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันน่าจะพอมีข้อมูลแล้วนะครับ

จังหวะฟาวต่อเนื่องเรื่องของการเปลี่ยนตัว
ฟาวแล้วก็ไปถึงจุดโทษเนี่ยครับ

จากคลิปที่ที่ทางได้

ครับก็ผมคิดว่าคงอาจจะต้องได้

ประเด็นแรกคือเรื่องของการเปลี่ยนตัว

ทางทางทีมสมุทรสาครเนี่ย
เขาก็ได้ทำเรื่องเข้ามา

เข้าไปที่คณะกรรมการพิจารณา

แล้วก็ผู้ควบคุมการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ

เตรียมเอกสารเตรียมหลักฐานตั้ง

จะได้มีการประชุมแล้วก็คงจะเชิญ
นะครับทั้งผู้ตัดสินที่อยู่ในสนาม

ทั้งผู้ประเมินผู้ตัดสินเนี่ยได้ได้เข้ามา

ครับ แนวทางในการตัดสินแบบนี้เนี่ย

มันมีโอกาสไหมฮะที่แมชนี้จะมีการ

เปลี่ยนผลการแข่งขันหรือว่ารูปแบบของการ

มันจะออกมาเป็นแบบไหนพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ?

ให้โอกาสผู้ตัดสินแล้วก็ต้องสอบถาม

นักเตะยังไม่เดินยังไม่เดินออกไปอะไรต่าง

สิ่งที่เราเห็นเราเห็นจากในคลิปของภาพ
นะครับ ซึ่งก็คง
อยากจะฟังในมุมของผู้ตัดสินก่อน

ผู้ที่ได้ไปทำหน้าที่

ลงโทษต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของจะเปลี่ยนคำ

เราเองก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงนะครับ
ไม่ไปชี้นำอะไรในตอนนี้นะครับ แต่ว่าด้วยภาพที่ปราก
เป็นข่าวรวมถึง การเขียนคำร้องเข้ามาจากสโมสรต่างๆเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะจะครบ

ให้โอกาสนะครับทางผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในเกมนั้นๆเนี่ยได้เข้ามานะครับ อธิบายเพิ่ม ครับคุณแชมป์ครับ
ติมว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบบนี้น่าจะใช้เวลานานไหมครับในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับผลการตัดสินนะฮะ ไม่นานเลยครับ คือเรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็เอาเข้า
คณะแล้วนะครับ คิดว่าคงไม่ไม่ไม่กี่วันเมื่อคณะกรรมการเขาเขาเรียกเชิญผู้ตัดสินเข้ามาก็คงจะได้คำตอบภายในไม่กี่วันนี้ครับ ครับ

เรื่องของบทสรุปแบบนี้เนี่ยคืออาจจะมีการตั้งคำถามถึงว่า
คือจริงทางสมาคมก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าสโมสรอยากจะใช้ในหลีก สูงสุดเนี่ยอืม

มีนโยบายไหมครับที่อาจจะต้องใช้
ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำเสนอกับทางสมาคมนะครับต่อไป
มันก็มีข้อจำกัดในในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ทั้งเรื่องของบุคลากรที่ต้องใช้เพิ่มขึ้น
ทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างที่ต้องใช้เพิ่มขึ้น
แล้วก็เรื่องงบประมาณที่ต้องใช้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ก็คงจะต้องมาพิจารณาในหลาย ๆ ด้านนะครับ
โอเคได้ครับก็คงจะครบถ้วนเพราะว่าเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับ
คุณแชมป์ก็อาจจะต้องต้องรอผลสรุปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นการชี้นำที่คุณแชมป์บอกไง
ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวรอผลสรุปเราก็เสนอข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ

ละครับก็ถือว่าได้ความกระจ่างในระดับหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องรอก่อนเดี๋ยวผลการตัดสินเนี่ยใกล้จะออกมาแล้ว
ทางคณะกรรมการเขามีเวลาในการพิจารณาแล้วก็รับรู้ถึงข้อมูลในทุกด้านด้วย
ทางฝั่งเขาเนี่ยจะได้ข้อมูลที่ดีกว่าเราคือเรามีภาพ ที่เขาคงเอาไปใช้ได้เพราะว่ามันมีทั้งการหยุดให้ดูมีพอสทุกอย่างให้เห็นว่ามีกี่คน นะจังหวะการเปลี่ยนเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่เราทำไม่ได้เหมือนที่เขาทำก็คือเขาสามารถเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาคุยได้ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังเพื่อเช็คความผิดครับ ครับอะ